ฉันดูคลิปฉันอยากจะล่อนเอว
นี่พีคพัทรัสยาค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหหลายคนบอกเซ็กซี่ขยี้ใจเหลือเกินนะคะ
เห็นเล็กพริกขี้หนูแบบนี้เธอก็แซ่บเหมือนกันนะคะ
โผล่ฉายเดี่ยวไปปาต้งปาร์ตี้บ้างอะไรบ้างถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมีรูปคู่กับต๊อดสินะนะหวานใจของเขา
ข่าวก็ลือกันให้แซ่ดเลยบอกว่าคู่นี้ทะเลาะกันหนักจนถึงขั้นเลิกรากันไปแล้วนะฮะ
ส่วนคลิปอย่างที่บอกไปร่อนเอวกับคุณละฮูปที่คนแชร์สนั่นนี่เลยนะจ๊ะ
พีคบอกว่าเอาจริงพี่ขาหนูไม่ได้จะตั้งใจขายเซ็กซี่อย่างที่คนเมาส์กันตั้งใจจะขายอะไรรู้ไหม

ขายจริงขายกางเกงขาสั้นที่ใส่อยู่น่ะ
บอกตรงไม่ได้โฟกัสที่กางเกงยีนเลย
เพราะว่าอะไรเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีบอดี้ที่แบบสัดส่วนตุ้มต้ามอะไรขนาดนั้นนะคะ
นะจ๊ะ เอาไปฟังเล็กพริกขี้หนูพีคภัทรศยากันหน่อยจ้ะ ไซส์เล็กแต่ก็ฮอตค่ะ
ก็อาจจะแบบเหมือนเหมือน เหมือนเป็น beachwear เนาะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพี่ว่าก็ก็กำลังโอเคนะคะก็
คงประมาณนี้ค่ะก็คงไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้

ได้อ่านค่ะได้อ่านก็ก็ดีใจนะคะเหมือนคนก็ช
คอมเมนต์จากแฟนๆแล้วคอมเมนต์จากตัวจริง
เราล่ะคะมีไหมคะ เยอะ
ก็ไม่ได้ชมอะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่า

ไม่ใช่ท่าล่อนฮูลาฮูปเซ็กซี่นะเข้ากับ
ทำกับข้าวนะคะตำน้ำพริกปั๊ก
ตามไปดูคลิปดูก็เซ็กซี่ไม่แพ้กัน

ซี่ไปหมดเลยช่วงนี้ขาขึ้น บ้างกลับบ้านนะคุณนะ